คุณผู้ชมค่ะไปดูต่อกันที่ความสัมพันธ์ของบรรดาแก๊งเพื่อนซีในวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่า
วงการเราเนี่ยมันก็มีแก๊งซีกันหลายแก๊งเหมือนกันนะฮะ
แต่แก๊งที่หลายคนจำชื่อกันได้เนี่ยเยอะนะ
โดยเฉพาะแก๊งสาวมาขุดมาให้คุณผู้ชมดูกันก่อนเลยนะ

เริ่มกันที่กวนสายฮาก่อนดีกว่านะ
สำหรับสายเกลียนบรรดานุ่มคนดีที่ไหน
คุณฟังชื่อแก๊งเขาก็รู้แล้วว่าสมาชิกแก๊งจะนิสัยเป็นยังไง
คือมีสมาชิกคือห้าหนุ่มหล่อนะ
บอยปกรณ์เกรทวรินทรเจมส์จีรายุอาเล็กธีรเดชแล้วก็เป๊กเปรมนัท

ว่าแก๊งนี้เป็นการรวมตัวของหนุ่มมัดเกลียนสุดกวน

แต่ชีวิตจริงเนี่ยแต่ละคนสัญหาเหลือเกิน
นอนค่ะแล้วล่าสุดเลยค่ะ
แฟนคลับดีอกดีใจกันอีกครั้งกับการกลับมาแท็กทีมกันในรอบหลายปีคุณผู้ชม
เขามาทั้งทีก็มาครบแก๊งเลยห้านุ่ม
มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเป็นซีซั่นสองแล้วนะ
บอกเลยว่าหลังจากนี้ทุกพื้นที่มีแต่
เพราะว่าพวกเขาเนี่ยล็อกคิวเพื่อเตรียมสร้างคอนเทนต์สนุกสนานให้แฟนคลับ

ยาวยาวยาวยาวยาว ยาวยาวเออ เราก็ไม่เบรกเนาะเออ สนุกสนานแบบนั้นเลย เบรก
แล้วก็จะมีคอนเทนต์คนดีที่ไหนเที่ยวเมืองไทยด้วยนะ
พวกเขาจะตะลุยไปแอวเหนือกันนะเจ้า
ฉันคิดว่าอะไรทัวร์คอนเสิร์ตอะเนี่ย

รอติดตามด้วยนะคะชาวแบบภาคเหนืออะไรอย่างนี้
หนุ่มผ่านไปแล้วค่ะมาดูสาวกันบ้างดีกว่านะคะ

นี่เลยแก๊งเฟอร์บี้หรือเฟอร์บี้ไม่ขายฝันนะ

เป็นการรวมตัวของห้านางเอกสาวคนดังค่ะ
เตยจรินพรแมทพิรณีแต้วนัทพรมิวนิษฐา

ชาลิดาเออสวยทั้งแก๊งคุณผู้ชม

แก๊งนี้ที่ผ่านมานะคะเราจะไม่ค่อยได้เห็นว่าพวกเธอเนี่ยรวมตัวกันสักเท่าไหร่
หาเวลามารวมตัวแจกความสดใสบ่อยขึ้นค่ะ
แถมยังควงหวานใจนะมาเป็นคู่

ยืนหน้าบึ้งอยู่ข้างหลังรูปไหวๆนะเห็นไหม แต่ว่าล่าสุด เขาไปเที่ยว ก็มีบางเพจ
ใช่เขาไปเที่ยวเมืองนอกกันนะคนถ่ายรูปให้เขาอะ

นี่ไงแหมเต้ยเธอเนี่ยมันร้ายนะคะ
ส่วนใหญ่คอนเทนต์ของสาวแก๊งนี้คือเป็นการดินเนอร์กันนั่นแหละในภาพเลย
ก็มีเมาส์มอยกิจกรรมตะมุตะมินะถ่ายรูปสวยค่ะก็เป็นโมเมนต์แบบอบอุ่นนะ
โดยเฉพาะที่ได้เล่นกับหลานตัวน้อยน้องมาเรน
ถือว่าลูกสาวของคุณมิวเนี่ยเป็นแบบว่าศูนย์รวมใจของแก๊งนี้
แรกของกลุ่ม แต่เขาเก่งเนาะในการรวมตัวกันได้เวลาเรานัดกับเพื่อนทีไรเราล่มทุกที ล่ม

ปิดท้ายเลยนะคะแก๊งนี้เหมาะกับดิฉันมาก

แก๊งนางฟ้า
ไม่ใช่กระหังเหรอคะเนี่ย ไม่ใช่

ป้านางฟ้ามัน โอ้ เป็นผู้หญิงเขาเป็นกระสือไม่ใช่เหรอ

แก๊งนางฟ้าก็คือสาวสวยในตำนานคุณผู้ชม

เจนี่อรพัฒน์ป้อมแผด

เจนสุดาปานโตพอลล่าเทเลอร์แอนอลิชาคุณผู้ชม
แก๊งนี้คือการรวบรวมตัวแม่ในตำนานค่ะ
เขาอยู่กันมาเบาๆ ยี่สิบ ปี มือทับอก เรียกได้ว่ารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว ผ่านทุก moment ทั้งดราม่า happy น้ำ

เห็นแต่ละคนต้องบอกว่าหุ่นดีสวยมาก

ได้แต่ดูนะคะแล้วก็ปรงในใจว่า

ถ้าเราสี่สิบเราจะสวยแบบพี่เขาไหมเนาะ

ถ้าพี่แจ๊คสี่สิบพี่แจ๊คก็สวยแบบนี้ป่ะ?

ตอบไม่ถูกเลย